เอาเรื่องนี้เหมือนกันนะคะเรื่องนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ
จะมีการเปลี่ยนใหม่นะคะจะซื้อเครื่องใหม่นะคะเพราะว่ามันครบรอบการใช้งานแล้ว
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีทางมูลนิธิกระจกเงาเขาบอกเขาขอเครื่องเก่า
จะเอาไปให้เด็กใช้ มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเมื่อวานมีการเผยแพร่เอกสารออกมานะคะ
ที่เขาจะมีการซื้อมาใหม่ทดแทนของเก่าที่กำลังจะครบรอบการใช้สัญญาเดิม
เท่าที่ผมมีความรู้มานะ อะไรก็ตามของราชการพัสดุอะไรพวกนี้นะ
เขาใช้คำพูดว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จะไปให้ใครก็ไม่ได้
เสียแล้วก็ต้องวางอยู่แบบนั้นมันไปให้ใครไม่ได้

คือวันนี้ก็ต้องมีคำชี้แจงออกมาเลยค่ะ
จากคุณนันทริยา ณัฐริยาทวีวงศ์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำ

บอกว่างบที่จะไปซื้อเนี่ยอันนี้เป็นงบประมาณของสำนักเลขา
ที่ใช้ในการซื้อโทรศัพท์มือถือสำหรับผู้บริหารและก็ระดับผู้อำนวยการ

คือเขาอธิบายบอกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่องที่จะที่จะเปลี่ยนเนี่ย
ก็คือมันครบวงรอบการใช้งานแล้ว
และที่จะซื้อใหม่เนี่ยราคาที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นราคาที่ได้มาต่ำกว่าราคากลาง
ราวสองล้านแปดแสนบาทนะคะ
คำนวณโดยมีสเปคครบตามแบบที่ต้องการทุกอย่างเลย
ครบครบวงรอบนี่ต่อให้ไม่เสียก็เปลี่ยนให้เหรอ

เอามาให้เด็กได้เรียนออนไลน์นะคะ

คุณนัทริยาทวีวงก็บอก
ฝากสื่อมวลชนชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ
บอกว่าคือมันก็เป็นไปได้นะคะยินดีให้การสนับสนุน
แต่ว่าขอให้ทางมูลนิธิเนี่ยส่งหนังสือแสดงความประสงค์มาที่สำนักเลขาธิการนายก
เพื่อที่จะได้ทำให้ถูกต้องตามระเบียบแล้วก็เกณฑ์การพิจารณา
เพราะว่าอันนี้เป็นทรัพย์สินราชการแล้วก็จะต้องมีคณะกรรมการพิจารณาเรื่องนี้ต่อนะคะ
ก็ขอให้มาเป็นลายลักษณอักษรไปนะคะ
ก็ลองดูจะได้หรือเปล่าแต่ถ้าที่ผมรู้มาเนี่ยไม่ได้นะฮะ
มันติดระเบียบเยอะแยะหมดนะครับทรัพย์สินทางราชการ